เขาลือกันว่าเลิกกันเพราะมือที่สามพี่ถามไม่ได้หมายความว่าพี่คิดนะ
เรื่องนี้คุณอยากจะชี้แจงอะไรไหม?

แต่ว่าก็วุ้นคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเกิดอะไรขึ้นมากมาย
เพราะว่าหลังจากนั้นก็มีข่าวตามมาอีก

มรสุมตรงนั้นที่ทุกคนฟันฝ่ากันมา
ทั้งแบบเครียดเสียใจท้อแท้หรืออะไรต่างๆเนี่ย
เราดูวันนี้ดีกว่าว่าทุกคนมีชีวิตยังไง
ทุกคนก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิม
ในรูปแบบชีวิตใหม่ ในงานใหม่กับคนใหม่ อืม

เพราะฉะนั้นการที่แบบวุ้นจะมานั่งพูดแบบในสื่อว่า
เกิดอะไรขึ้นกับวุ้นบ้างให้คนสงสารว่าแบบวุ้นโดนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย

เพราะวุ้นรู้สึกว่าวุ้นโฟกัสกับความสุขปัจจุบันมากกว่า
ตลอดระยะเวลาที่ตัดสินใจว่าจะเลิกลาแล้วครับ
มันยากไหมคุณ แต่งงานกันแล้วก็เลิกราโอ้โหมัน ยากมากไม่มีใค
อยากเลิกเพราะวันที่ตัดสิน ใจถูก แน่แน่นอน
คนก็คืออยู่กันไปตลอดชีวิตแน่นอน และทุกคนวุ้นว่าทุกคู่แหละอยากให้เป็นอย่างนั้น ใช่
ไม่ว่าใครจะแต่งงานกับใครไม่มีใครรู้สึกว่าแบบอีกห้าปีฉันเลิก ใช่

ไม่มีแต่ว่าทุกคนเจอเรื่องที่ผ่านไปได้หรือผ่านไปไม่ได้มากกว่า
มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันใช่ไหมครับ ค่ะ

วันสุดท้ายยังร้องเลยทั้งคู่
คือวุ้นว่าวุ้นว่าจริง ๆ เราสองคนอะ
ณวันนี้วุ้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันแบบ เหมือนสนิทกันหรืออะไรนะคะ เข้าใจ
ก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตไป แล้วอืมอืมอื

สิ่งที่น่าจดจำที่วุ้นรู้สึกว่าวุ้นไม่ได้เสียดายอะไร
มันก็มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีทุกวันนี้มีความคิดแบบนี้เป็นคนแบบนี้
ย้อนเวลากลับไปได้อยากจะไปแก้ไขอะไรเรื่องเกี่ยวกับความรักไหม?

ถึงห้าเก้าเนี่ย จริงๆวุ้นไม่ได้อยากแก้อะไร
เพราะว่าถามวุ้นวันนี้วุ้นทำดีที่สุดแล้วจริง

ถามว่ามากกว่านี้วุ้นว่ามันก็มันก็เป็นไปไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปให้นั่งคิดคุณว่าก็ไม่มีใครทำได้
เพราะณวันนั้นเรามั่นใจแล้วว่าเราเราสุดกันแล้วจริง
ตอนนั้นมันมีช่วงที่ดำดิ่งมากสิ
เล่าให้ฟังหน่อย มันดำดิ่ง แล้วมันเด้งขึ้นมายังไงมันจะอยู่ในช่วง
มันจะอยู่ในช่วงก่อนตัดสินใจมากกว่าตอนนั้น

ว่าพอตัดสินใจแล้วทุกอย่างจบแล้วอะ
ทุกคนต้องไปต่อละตามเส้นทางของตัวเอง ค่ะ
แต่สำหรับตอนที่ก่อนตัดสินใจอะเพราะเราก็เสียดายมากอยู่แล้ว
นึกออกไหมคะแบบ คนรอบข้างทุกคนก็เสียดาย ใช่

แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราก็เราก็สุดแล้วเราเต็มที่แล้ว
แล้วก็เหมือนกับกว่าจะผ่านไปได้ก็

มันไม่ได้เป็นช่วงที่แบบว่างให้คิดอะไรเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เป็นช่วงที่แบบเออมีงานมีงานเข้ามาเยอะ
แล้วก็เราต้องทำหน้าที่ของเราแล้วเราจะแบบจมดิ่งกับตัวเองไม่ได้

เนี่ย วันนี้เนี่ย เสียงไม่มีแต่วุ้นก็อยากรับผิดชอบเสียง ไม่มีนะ
ไม่ชอบให้ใครมาแบบ แบบมารอหรือว่ามาลำบากเพราะเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็คือวุ้นไม่ไม่ไม่มีใครที่แบบว่าเหมือนแบบ
วุ้นว่าเสียใจทั้งคู่ทุกข์ทั้งคู่อยู่แล้ว
แต่ว่าการที่ช่วงนั้นงานเยอะทั้งคู่มันก็เลยกลายเป็นว่า
เราอะไม่ได้แบบไปคิดกับมันมาก แต่นาทีที่มันคิดเยอะที่สุดอะ อืมอืม
คือวันที่ต้องตัดสินใจจบจริง ๆ อันนั้นคือแบบ
มันจะมีช่วงเวลา สี่ห้า เดือนที่เราประคอง เพราะว่าไม่มีใครอยากเลิกนะ

ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นไม่ได้มีใครอยากจะแบบ จบ เพราะว่าทุกอย่างแบบ เข้าใจ
พื้นฐานความรักมันมันเอาตรงพื้นฐานความรักร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่ได้มีใครแบบนอกใจไม่ได้มีใครเจ้าชู้หรือว่าทำอะไรไม่ดีเลย
แต่ว่ามันเป็นอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้ อืมอืม
อันนั้นแต่แต่พยายามเพราะว่าคิดว่าจะทำได้สู้สู้ทั้งคู่
แต่ว่าพอมันไม่ได้แล้วจริงๆก็มันก็จบ จบด้วยดีค่ะจบด้วยดี เริ่มต้นใหม่